มาดูเหตุการณ์วัยรุ่นทะเลาะกันนะคะบางทีแล้ววัยรุ่นทะเลาะกัน
คนที่ได้รับบาดเจ็บบางทีไม่ใช่กลุ่มคู่อริกันนะ
เป็นคนอื่นที่ไปอยู่ในเหตุการณ์บังเอิญไปอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่บริเวณสะพานสารสินในอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
ตอนนี้ช่วงนี้เขายังมีการจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันอยู่เลยนะคะ
ช่วงคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเขามีคอนเสิร์ตไง

เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแถวเวทีคอนเสิร์ตครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บหนึ่งนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวนพมาศเงินยางแดงหรือว่าใบตองอายุยี่สิบปี
และนายธนพลจันจิตอายุยี่สิบสามปีเป็นนักศึกษาปวชบาดเจ็บสาหัส
นี่เป็นภาพของกล้องวงจรปิดในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
มีการตะลุมบอลกันเกิดขึ้น
นายสิทธิชัยคงแย้มหรือคิมลูกพี่ลูกน้องของใบตองซึ่งเป็นผู้ตาย
บอกว่าคืนวันเกิดเหตุไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตกับญาติญาติไปกันหลายคน
ออกไปเต้นหน้าเวทีและช่วงนั้นก็เต้นกันสนุกเลย
และอยู่ในกลุ่มนะเขายืนยันว่าเขาอยู่กันเฉพาะในกลุ่ม
ไม่ได้มีเรื่องกับใคร กับใคร นี่คือบรรยากาศในวันนั้นนะ
มันยืนยันได้ว่าเขาไม่ได้ไปกระทบกระทั่งกับใคร ครับ
เขาอยู่กันแค่นี้เขาเต้นกันอยู่แค่นี้
เลิกที่ไปด้วยกันทั้งหมดสี่ห้าคน

รุ่นสามคนเดินเข้ามาจากด้านหลัง ถีบหลังก่อนเลยค่ะพอล้มลง อืม
โดนรุมซ้ำแล้วก็มีการหยิบขวดเบียร์มาตีหัวอีกทีเขาบอกช่วงนั้นมันชน
ละมุนมากเลยตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับจากนั้นแกมซึ่งเป็นสาวธอม
ซึ่งเป็นกลุ่มในหนึ่งในกลุ่มเพื่อนเข้ามาช่วยพวกตัวเอง
และใบตองก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปด้วยกันเข้ามาขวางก็เลยถูกแทงจนเสียชีวิตไปอีก
ฟังเสียงนายสิทธิชัยหน่อยค่ะ
ไม่เคยรู้จักฝั่งนู้นมาส่วนพวกผมก็ไม่เคยรู้จักกับฝั่งนู้นมาก่อน
ถึงมันเรื่องของเรื่องผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขามาทำผมทำไมเรื่องอะไร
ถึงได้มาลุมผมก่อน แล้วตองไม่เกี่ยวทำไมเห็นเป็นผู้หญิงแล้วทำไมถึงไปแทงตอง
ตองมองหน้าแกม แล้วก็ตองสะอึก สะอึกสองทีตองฉี่ ฉี่ลาดแล้วก็ ตองก็ไม่รู้สึกตัว
ทางฝั่งของผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตเขายืนยันอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปนะ
ไม่เคยรู้จักกลุ่มที่มาทำร้ายตัวเองมาก่อนและยืนยันว่าช่วงที่เต้นสนุกสนานกันหน้าเวทีไม่ได้ไปเหยียบเท้าใครนะ
ครับ ไม่ได้มีปัญหากับใครด้วยเอาฝากฝั่งของผู้ก่อเหตุนะคะมีเข้ามามอบตัวแล้วบ้าง
อืม ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายซีสค่ะ เป็นชื่อเล่นนะ อายุ ยี่สิบสาม ปีเข้ามอบตัวเมื่อวานนี้
ขออภัยค่ะวันอาทิตย์วันที่ห้ามกราคมญาติยืนยันว่าหลานชายไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อน
และไม่ได้รุมทำร้ายใครแล้วก็อ้างถึงคลิปจากกล้องวงจรปิดด้วย ครับ
ญาติบอกว่ากล้องวงจรปิดมันเห็นนี่ ว่าในซีสเนี่ยซึ่งตอนนี้เป็นผู้ต้องหาไปแล้วเนี่ยนะคะ
ว่าทำร้ายร่างกายคนอื่นเนี่ยนะคะเดินหนีอีกฝ่าย
ซึ่งหลานชายก็ได้รับบาดเจ็บด้วยหมายถึงในซีสเนี่ยช่วงชุนละมุนเนี่ยเขาล้มลง
และแขนเขาหักญาติเองบอกเสียใจกับครอบครัวของผู้ตายนะ
แล้วก็เสียใจที่ตอนนี้หลานถูกโจมตีอย่างหนักและถูกดำเนินคดีด้วย
ก็เลยตัดสินใจพาในซีสเข้ามอบตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะ
ที่หลานผมเล่าให้ฟังเขาเขาไม่โดนไม่ใช่คนกระทำก่อน
เขามีเขาโดนกระทำก่อนหนีจนสุดแล้วแล้วก็โดนทำร้ายร่างกาย
หนึ่งมีแขนหัก สมองบวม แล้วแผลด้านคิ้วใบหน้าก็เจ็บพอสมควร
ผมก็เลยเห็นว่าเราไม่ใช่ฝ่ายผิด เราบริสุทธิ์ใจ เราพร้อมที่จะสู้คดี
แล้วไม่ให้หลานผมหนีไปไหนก็เลยพาหลานมอบตัว
อะยังไงซะในเรื่องของคดีความก็ต้องพึ่งพาตำรวจนะครับ
คุณสุภาษาราครับ ใช่ค่ะเพราะว่ามีคนเสียชีวิต อืม
มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสอ่าตำรวจก็คือที่ทำหน้าที่นี้เป็นตำรวจสพ.
ท่าฉัดชัยนะคะนำเสื้อผ้าของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
มาตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ค่ะเอามาเทียบเคียงดีเอ็นเอของนายซีส
ที่ตอนนี้เข้ามอบตัวแล้วเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามตอนนี้
ในระหว่างที่รอผล ดี เอ็น เอ ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเนซีสค่ะ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
พกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ยังไงซะเรื่องราวของวัยรุ่นที่หัวร้อน นะครับ ค่ะ
ยิ่งไป ในงานที่เป็นงานคอนเสิร์ตเนี่ยแล้วไม่แน่ใจว่ามึนเมาหรือเปล่านะ
ในช่วงเวลาแบบนั้นเนี่ยการตัดสินใจเพียงแค่เสี้ยววินาที
มันเปลี่ยนชีวิตคุณจริงนะ ต้องเอาอย่างโจ